เที่ยวไทยโดนค่ะโดนอะไรรู้ไหมคะ
โดนลักษณะถูกขยันขย
หลอกให้ดูดกัญชาจนเบลอจนมึน

คุณผู้ชมดูมีพลเมืองดีไปช่วยนักท่องเที่ยวไทยชายหญิงได้ค่ะ
ให้นั่งพักผ่อนแล้วก็มีการพัดเอาอะไรมาพัดไพ่เพื่อให้เขาหายใจสะดวก
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบหก มิถุนายนคุณผู้ชมนี่คือนักท่องเที่ยว
เขามากันเป็นคู่เขาเป็นแฟนกันผู้ชายกับผู้หญิง
มาเที่ยวที่ภูเก็ตจะไปไหน
มาเที่ยวที่หาดฟรีดอมที่ตำบลป่าตองอำเภอกระทู้ค่ะ
ตอนกำลังนั่งเล่นอยู่บนหาดทรายมีผู้ชายสองคนคุณคิง
เดินเข้ามาตีสนิทมาพูดคุยเหมือนเป็นเพื่อนกัน
หลอกล่อแล้วบอกว่าให้ทดลองสูบกัญชาหน่อย
หลังจากนั้นเอากัญชาแท่งมาให้สูดดม
แล้วให้สูบด้วยบ้องไม้ไผ่ด้วย
แต่คุณรู้ไหมเขาพูดโน้มน้าวลักษณะว่าอะไร
เขาบอกว่านี่ถ้าไม่สูบนะถือว่ามาไม่ถึงหาดฟรีดอม
คนก็เลยอ้าวถูกโน้มน้าวถูกหลง
ก็เลยหลงเชื่อค่ะก็เลยลองสูบกัญชา
หลังจากนั้นเกิดอาการมึนเมาหัวใจเต้นแรงผิดปกติ
รู้สึกตัวเองไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้แล้ว
มีพลเมืองดีมาเห็นเหตุการณ์ค่ะ
ก่อนที่จะหมดสติไปลองฟังเสียงเขาค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แกตั้งสติก่อนแม่ให้แกตั้งสติสักพักเราดูอาการ
หนูไม่ชอบเลยที่เขาบอกว่า ถ้าไม่เอารอบที่สองอะก็แปลว่ามาไม่ถึง เขาล่อลวง
เขาใช้คำพูดล่อลวงหนูแบบท้าให้เราเป็น
เราระวังแม่ไหวนะ ไหวไหม ลองดูแหละลูกเอ้ยมาทั้งทีมาเจออย่างนี้ โอ้โห คุณดูนะ บอกเลยนะคะ ถ้าคนที่เขาไม่สามารถที่จะสูบกัญชาพวกนี้ได้ครับ
เขาอาจถึงอันตรายแก่ชีวิตก็ได้เหมือนกัน ผู้สื่อข่าวของเราติดต่อไปที่ผู้เสียหายผู้หญิงนะคะ
เล่าว่าตัวเองเดินทางมาจากเชียงใหม่มากับเพื่อนสองคน มีพ่อแม่เพื่อนด้วย
กับแฟนกำลังนั่งอยู่ที่หาดฟรีดอมอย่างที่บอกมีคนมาชักชวน
คนนึงเนี่ยตาบอดอีกคนสะพายกระเป๋าไอศครีมด้วย

ถ้าเกิดว่าไม่สูบกัญชา ถือว่ามาไม่ถึงหาดฟรีดอม
เจ้าตัวก็เลยไปแจ้งความไว้แล้วที่สภกรณ

กลายเป็นมาเที่ยวแล้วไม่สนุกเลย

ว่าคือเขาตั้งใจจะมารีดทรัพย์จริงหรือเปล่า
เป็นมิจฉาชีพหรือไม่อย่างไรรอตรวจสอบเพิ่มเติมด้วยครับเรื่อง